สำหรับกรณีของคุณลีเดียสรรรัสนั่นเองค่ะ
ส่งกำลังใจให้เธอกันต่อได้เลยนะคะวันนี้มีความคืบหน้าค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนจะใจชื้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ลีเดียอัปเดตอาการรักษาล่าสุดในอินสตราแกรมส่วนตัวของเธอบอกเอาไว้
ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่งดการทานยาต้านไวรัสต่างแล้วนะคะ
แล้วก็ภาพกล่องอาหารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นะคะ
ลีเดียบอกว่านี่เป็นมื้อแรกค่ะที่ทานข้าวได้หมดกล่อง
โดยที่ไม่มีอาการคลื่นไส้
เพราะว่าก่อนหน้านี้กว่าจะทานได้แต่ละคำมันเวียนหัวแล้วก็คลื่นไส้ตลอดเลย
พร้อมกับติดแฮสแท็กว่าความสุขเล็กของชีวิตกินได้สักทีค่ะ
เหลือแต่กระดูกแบบไม่ต้องออกกำลังกายเลยนั่นเองนะคะ
เห็นเธอกินได้แบบนี้แข็งแรงขึ้นแบบนี้ดีใจด้วยนะคะ
ไปดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวคนบันเทิงค่ะที่ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะ
คู่นี้เขากักตัวกันครบแล้วนะคะ
สำหรับสามีภรรยาพี่ยุ้ยจีรนันแล้วก็คุณทันธนากร
เคสนี้เนี่ยคือฝ่ายสามีเนี่ยเขาไปต่อยมวยที่ค่ายของพี่แมททิวมาค่ะ
ตรวจคัดกรองไปแล้วไม่พบเชื้อก็กักตัวกันไปตามระเบียบสิบสี่วันค่ะ

ทั้งคู่ยังแข็งแรงดีแล้วก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรค่ะ
แต่ว่าคงไม่ไปตรวจซ้ำแล้วเพราะว่าปรึกษาคุณหมอแล้วด้วยนะฮะ
แนะนำว่าถ้าไม่มีอาการผิดปกติอะไรไม่ต้องไปตรวจค่ะ
ชุดตรวจเอาไว้ให้กับคนที่จำเป็นแล้วก็มีอาการเอาไปตรวจดีกว่า
หลังจากนี้ค่ะเราคงจะต้องดูแลตัวเองให้ดี
อยู่กับบ้านเพื่อช่วยชาติลดการแพร่เชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
แล้วก็ทั้งพี่ยุ้ยทั้งพี่ทันเองก็ส่งกำลังใจกับพวกเราคนไทยทุกคน
สู้กันนะคะเราจะฝ่าวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ไปด้วยกันจ้า
โอ้โหยิ้มหวานสดใสกันขนาดนี้
เชื่อว่าทั้งคู่แข็งแรงปลอดโรคโควิดแน่นอนนะจ๊ะ